เกิดเหตุคนร้ายขโมยรถกระบะของชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เจ้าของรถสงสัยว่าเป็นเซลล์ที่เคยขายรถกระบะคันนี้ให้เธอหรือเปล่า
เพราะตอนที่เอากุญแจให้ตอนแรกที่ขายให้เนี่ย
เอากุญแจให้แค่ดอกเดียวส่วนอีกดอกเนี่ยไม่ได้ให้ไว้นะครับ
และเจ้าของรถสามารถตามเจอรถของเธอเองเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
จะจับผิดสามีของเธอ ว่าเอ๊ะสามีฉันเนี่ยไปเที่ยวกินเหล้ากับใครหรือเปล่า
แต่คราวนี้มันเป็นประโยชน์ไง มันเป็นประโยชน์สิคือตามรถมาได้อะ
เมื่อเวลาสามทุ่มยี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้
ตำรวจเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยรถกระบะไปจากบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบกับนางสาวปียนุษย์พาแก้วอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของรถ
ทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ หนึ่งสองห้า อุบลราชธานีของเธอ
ถูกขโมยไปแต่กุญแจรถยังอยู่ภายในบ้านเลย

แต่เอ๊ะทำไมถึงมาสตาร์ทรถคันนี้ได้แล้วเอารถไปได้นะครับ
เจ้าหน้าที่จึงแกะรอยตามหารถคันนี้
จนกระทั่งไปพบรถคันนี้จอดทิ้งไว้ในบ้านร้างหลังหนึ่ง

โดยคนร้ายได้ถอดแผ่นป้ายทะเบียนรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกแล้ว

ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ารถกระบะมีชายต้องสงสัย
ขับเข้ามาจอดเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้ามกับที่จอดรถ
เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
ก็พบเป็นบ้านของนายพงศ์แล้วก็นางสาวกบ

แต่นายพงศ์นั้นปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับรถที่ถูกโจรกรรมมานะครับ
ด้านของเจ้าของรถคือนางสาวปียนุษย์บอกว่า
ชายต้องสงสัยน่าจะเป็นเซลล์ที่ขายรถกระบะให้เธอเมื่อปีที่ผ่านมา
โดยให้กุญแจรถมาเพียงดอกเดียว
ใช้ในการติดตามตัวสามีที่หนีไปเที่ยวกินเหล้ากับเพื่อนเท่านั้นเอง
สามีไม่เคยรู้ใช่ไหม มารู้ก็ตอนนี้แหละนะฮะ

ขณะที่ตำรวจได้เชิญตัวนายพงศ์แล้วก็นางสาวกบ
มาสอบปากคำที่สพเมืองอุบลราชธานีนะครับ
เนื่องจากตำรวจบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีความบังเอิญ
รถของผู้เสียหายถูกนำมาจอดไว้ฝั่งตรงข้ามบ้านที่นายพงศ์อยู่
อีกทั้งเป็นผู้ขายรถคันดังกล่าวให้กับผู้เสียหายด้วย
คือนายพงศ์เป็นเซลล์ขายรถซึ่งเป็นคนที่เจ้าของรถเขาก็สงสัยอยู่แล้วนะครับ
มาจอดใกล้กันแบบนี้ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นผู้ชายเดินเข้าไปที่บ้านของนายพงศ์อะไรอย่างนี้ฮะ
หลังจากนั้นตำรวจได้สอบปากคำ
และ ตอนนี้บอกว่ากำลังพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ชัดเจนก็เลยต้องปล่อยตัวของนายพงศ์ไป
แล้วก็นางสาวกบไปโดยจะเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดอื่น
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการมัดตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ